เป็นเรื่องที่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาโพสต์เอาไว้
บอกว่าเรื่องราวมันก็แปลกเหมือนกัน
เรื่องของของที่ซื้อมากิน

แต่เขาบอกว่าเขากินไปกินมาเนี่ยครับ
มันไม่ได้ไปเจออะไรที่แบบเราเคยเจอมาก่อน

เป็นวัตถุมงคลพญานาคองค์จิ๋วฮะ
มันไม่ใช่เศษเส้นผมตัวมันลงแมลงอะไรที่มันไปปนอยู่ฮะ
มันคือวัตถุมงคลพญานาคองค์จิ๋วอยู่ตรงนี้เลยนี่ฮะ
คือตักทานมาก็แทบจะหมดแล้วล่ะนะครับ
เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้นะครับ
นำภาพนี้มาโพสต์เอาไว้นะครับ
คนที่โพสต์เนี่ยเขาบอกว่าแฟนสาวไปเที่ยวงานแฟร์
เป็นงานเกี่ยวกับอาหารที่จัดขึ้นที่ห้างแห่งหนึ่งนะฮะที่พัทยาจังหวัดชนบุรี
แล้วซื้อปลาส้มมากล่องหนึ่ง
ปรากฏว่าพอตักทานไปเนี่ยช้อนไปโดนวัตถุบางอย่าง

เคลียร์ไปเคลียร์มามันเห็นชัดเลยว่าเป็นรูปหล่อพญานาคองค์เล็ก

พอเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ไปคนก็แสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่พอสมควร
บางคนก็บอกโอ้โหจริงหรือเปล่าใช่ไหม
อันนี้จะชิงหรือเปล่าหยิบมาใส่ก็ได้ใช่ไหม

บางคนบอกโอ้ถ้าจริงก็แปลกมากนะ
หล่อพญานาคแม้ว่าจะองค์เล็กองค์ฉิวแบบนี้
แต่ไปอยู่ในกล่องปลาส้มได้อย่างไร นั่นน่ะ

ผู้ที่โพสต์นี่ฮะคือท่านนี้ครับ
เป็นรอปภโรงกลั่นน้ำมันที่แหลมชะบังนะครับ

ซื้อปลาส้มมากินกับเพื่อนที่ทำงานกินกันสามคน
ก็ไม่เจอความผิดปกติอะไรทีนี้มันเหลือก็เอามากินต่อที่บ้าน
ตักไปตักมาเสียงดังกริ๊กพอตักแล้วก็ช้อนขึ้นมาดู
เป็นรูปหล่อพญานาคโลหะสูงประมาณสองนิ้ว อยู่ในกล่องใส่ปลาส้มทอดนี่นะ
ก็เลยเอาไปโพสต์นะฮะทีนี้พอโพสต์ไปเนี่ยคนก็แชร์ต่อกันเยอะวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
หล่อพญานาคโลหะในกล่องปลาส้มนะฮะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับสูงสองนิ้ว
นายธนทรบอกว่าพอโพสต์ถูกเผยแพร่ออกไป ทางผู้ประกอบการเจ้าของปลาส้มทอด
เขาโทรมาหาแล้วนะ โทรมาเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
แต่ว่าทางนายธนทรเขาบอกว่านายธนทรบอกว่าไม่ได้ติดใจอะไรนะครับโพสต์ไปก็แค่รู้สึกประหลาดใจเท่านั้น
ไม่ได้ว่าจะเรียกร้องค่าเสียหายเรียกร้องอะไรนะครับ
ส่วนเรื่องที่ว่าเรื่องนี้จะเป็น สิ่งมงคลหรือเปล่า ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้เห็นมาอยู่ด้วยมาเจอขนาดนี้เนี่ย
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคน แต่เขายืนยันว่าเขาเจอจริงๆฮะ นะคะ มันก็จะ
เป็นคล้ายๆรูปปั้นนะครับเป็นเป็นโลหะ ไม่แน่ใจว่ามันมันตั้งได้เหมือนพระพุทธรูปหรอครับ ครับเป็นทรง อืมเป็นเหมือนพญานาคเนี่ยนะครับ
ครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเป็นเหล็กหรือว่าเป็นทองเหลืองหรืออะไรนะครับมันเป็นความแปลกประหลาดใจหรือเป็นความศรัทธามากกว่า เป็นความศรัทธาความความเชื่อ ปกติเชื่อแล้วนะ
ถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วไหมฮะ ครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะคิดว่ามันเป็น ของมงคลในส่วนอาหารผมไม่สนใจถึงถึงแม้ผมจะจะเจอก่อนที่ผมจะทานผมผมก็ทานอยู่แล้ว เพราะว่าอาหารอาหารของเขาร้านนี้เขาก็โอเคอยู่แล้วอร่อย
ก็พูดคุยกับทางเจ้าของปลาส้มทอดเรียบร้อย
แต่อีกมุมหนึ่งก็เป็นเรื่องของสิ่งแปลกปลอมที่ผสมอยู่ในอาหาร
ถ้าตักเข้าปากเคี้ยวฟันแตกขึ้นมาอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องถูกไหม